ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
บนถนนสายพรมพิรามพิศนุโลก
ก่อนถึงทางแยกเข้าหมู่บ้านคลองแคร์

ตำรวจไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลพรมพิราม
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ประสาทบุญยสถานนะครับ
ทะเบียนกไก่ลิง หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า นครสวรรค์
สภาพหน้ารถฝั่งซ้ายมีร่องรอยเฉียวชนจนเสียหาย
มีเศษไข่เป็ดแตกระจายเต็มหน้ากระจกรถ
แล้วก็กระโปรงรถเปลือเปื้อนส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง
โดยมีพระประเสริฐฉุยฉายอายุหกสิบสองปี
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่ากระพีตำบลพญาแมน
อำเภอพิชัยจังหวัดอุตราดิษฐ์เป็นคนขับ
มีบาดแผลศีรษะแตกแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพติดพ่วงข้าง
พลิกคว่ำอยู่ริมถนนและมีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคน
ก็คือนายบุญเสริมยงหวานอายุห้าสิบสามปี
และนางสาวลำดวนเหลือมศรีจันทร์อายุสี่สิบเก้าปี

นอนแน่นิ่งไม่ได้สติมีบาดแผลฟกช้ำทั่วร่างกายหลายแห่ง
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพรมพิรามนะครับ
พันธุ์ตำรวจตรีชูชีพพุ่มเฉียวสารวัตรสอบสวนสพพรมพิราม
เปิดเผยครับว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
พระประเสริฐขับรถเก๋งมาจากวัดที่อุตรดิษฐ์เพื่อไปทำธุระ
ที่ตำบลหัวรอไปทำธุระส่วนตัวนะ
ที่ตำบลหัวรอพิศนุโลกแต่เกิดอาการวูบคล้ายหลับใน
เพราะถนนดังกล่าวเป็นเส้นทางตรงระยะยาว
แล้วก็จากนั้นเองก็ทำให้รถเสียหลัก
ชนท้ายรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่สองสามีภรรยา
จะไปขายไข่ที่ตลาดนัด
จนทั้งสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
โดยตำรวจจะสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ